คุณผู้ชมฮะกรณีการเสียชีวิตของพริตตี้วาวานะครับ
แล้วก็มีการฝากศพของพิตตี้วาวาไว้กับมูลที่สิบเก้าวัน
เมื่อเช้านี้ทางญาติคือน้องชายมารับศพแล้ว
บอกว่าจะนำศพพี่สาวไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
เพราะว่าถือว่ามีการพิสูจน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว

แต่เรื่องของคดีไม่ได้หมายความว่ามันจบแล้วนะ
ใช่ค่ะทางญาติยังให้ตำรวจตามคดีต่อนะครับ
นี่แหละครับก็กรณีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของนางสาววิชยาพร
หรือว่าวาวาพริตตี้สาววัยสามสิบสามปีนะครับ
หลังจากที่ไปรับงานเอ็นเตอร์เทนในบ้านหลังหนึ่ง

แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจนเสียชีวิต

ว่าพิตตี้วาวาจะเสพยาเสพติดจนช็อกเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้านางพรทิพย์แม่ของพริตตี้สาว

ซึ่งฝากเก็บไว้ที่มูลที่ประชาสันติศุกร์กระบี่นะครับ

จะนำศพของพริตตี้วาวาไปประกอบพิธีชาปนกิจ
ที่วัดบ้านน้ำขาวตำบลเขาพนม
อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ
โดยหลังนำศพออกมาจากห้องเก็บศพนะครับ
นางพรทิพย์ผู้เป็นแม่เนี่ยนะครับ
ก็เข้าไปบอกกล่าวกับร่างของลูกสาว

รับกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาตามประเพณีต่อไป

ที่เหลือแม่และญาติจะติดตามความยุติธรรม

ก็นำศพของพิตตี้วาวาขึ้นรถตู้
เพื่อให้ญาตินำไปประกอบพิธีชาปนกิจ

โดยกำหนดการชาปนกิจจะมีขึ้น
ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้เลยนะครับ
โดยนายคเชนนะครับน้องชายของพิตตี้วาวา
ก็เปิดเผยบอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจ
รับศพพี่สาวกลับมาเผาในวันนี้
ไม่ได้หมายความว่าคดีนี้จบไปแล้วนะครับ
แต่เป็นเพราะปรึกษากับญาติและทนายความแล้วว่า
ตอนนี้ไม่มีความจำเป็นที่ต้องเก็บศพของพี่สาวไว้อีก
เพราะไม่ต้องนำศพไปพิสูจน์ใหม่แล้ว
ในส่วนของความคืบหน้าของคดีนั้นนะครับ
ญาติญาติก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจให้ดำเนินการไป
ซึ่งเข้าใจว่าจำเป็นต้องใช้เวลาในการทำคดี

แล้วก็เชื่อว่าตำรวจทำตามกระบวนการสืบสวนสอบสวน

พี่สาวเข้ารับการรักษาตัวและเสียชีวิตนั้นนะครับ
ก็มอบให้เป็นหน้าที่ของนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของการรับการรักษานะครับ
นอกจากนี้นะครับนายคเชนน้องชายของพริตตี้วาวา
ก็เปิดเผยนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้

เขาฝันเห็นพี่สาวมาหาเขาแล้วก็ยิ้มให้เขา
ในฝันนั้นคือยิ้มอย่างเดียวไม่ได้พูดอะไรกับเขาด้วยนะครับ